อย่าไปอย่าไปขับรถกันแล้วกัน ถูกค่ะขับรถกันแล้วกัน
ถ้าเมาถ้าไม่ไหวจริงก็นั่งรถสาธารณะเรียกแท็กซี่อะไรแบบนี้เนาะ
แต่นี่คือเรียกแท็กซี่แล้วป๊อกหลับน็อกปลุกไม่ตื่นเหมือนกัน
คนขับแท็กซี่ตกใจว่าคุณไม่เป็นอะไรใช่เปล่า
คุณไม่ได้ตายใช่ไหมคุณแค่หลับใช่ไหม
เพราะปลุกเท่าไหร่ก็ไม่ตื่นนั่งหลับอยู่เบาะหลังแท็กซี่อะค่ะ ลูกค้าครับ ลูกค้า ลูกค้าครับ นะ นี่ไม่ใช่
ประเด็นหลักนะฮะ ประเด็น ประเด็นหลัก ประเด็นหลักคือ เมียผมรอกินข้าวอยู่ เมียผมรอกินข้าวอยู่ฮะ พี่ใครไปข้างหน้าได้ไหมผมจะเอารถออก อ้าวเหรอแล้วพี่พี่พอรู้จักเขาไหม เขาหลับอะ ปลุกแล้วผมผมนั่งปลุกเกือบครึ่งชั่วโมงแล้วอะไรนะครับ พี่ไม่ปลุกเขาอะ ประเด็นหลักคือเมียฝากซื้อข้าวมันไก่ แล้วผู้ โดยสารไม่ยอมลงจากรถเดี๋ยวเมียรอไม่ได้กินข้าวมันไก่ อ่า ใช่
แต่ประเด็นมันอยู่อย่างนี้ค่ะคือคนขับรถแท็กซี่เขาบอกว่าเขาไปซื้อข้าวมันไก่ให้แฟนสาวอะนะคะ
แล้วก็ผู้โดยสารคนนี้โบกเรียกรถ เจอผู้โดยสารพอดี
เขาไปซื้อข้าวมันไก่ปากซอยสุขสวัสดิ์สี่สิบแปดผู้โดยสารโบกเรียกว่าไปส่งหน่อยซอยจันทร์ยี่สิบแปด ครับ
เขาก็ไปส่ง แต่จังหวะที่ผู้โดยสารคนนี้ขึ้นรถมีเพื่อนมาส่งนะคะ
แล้วผู้โดยสารคนนี้พูดประโยคสุดท้ายกับเพื่อนว่าไม่ไหวแล้ว ไม่ไหวแล้ว ไม่ไหวแล้ว
เพื่อนตอบกลับมาว่า อดทนหน่อยนะแล้วจับขึ้นรถแท็กซี่แล้วไม่ตื่นเลย
อันนี้แหละคือประเด็นที่คนขับรถแท็กซี่เขาตกใจว่าไอ้ไม่ไหวแล้วเนี่ยคืออะไร
แล้วที่คุณน็อกคุณไม่ตื่นแบบนี้คุณยังโอเคเนอะคุณไม่ได้เสียชีวิตหรือเป็นอะไรเนอะ

ง่วงง่วงหรือว่าบาดเจ็บสาหัส
แล้วสุดท้ายนะคะเขาก็ตื่นนะคะสุดท้ายตื่นก็มีคนมาช่วยอะค่ะลงจากรถไปลืมจ่ายตังค์ด้วยลืมจ่ายเงินหนึ่งร้อยห้าสิบกว่าบาท
แต่สุดท้ายเขาก็ย้อนกลับมาจ่ายตีหนึ่งกว่าเมื่อคืนนะคะ นี่ค่ะทีนี้ค่ะทางคนขับรถแท็กซี่เขาบอกว่าตกใจจริงๆ ครับ
เพราะว่าเนี่ยเขย่าก็แล้วอะไรก็แล้วผู้โดยสารหลับลึกมากเจอเรื่องแปลกๆมาก็เยอะนะขับแท็กซี่อะเจอผู้โดยสารแปลกๆก็เยอะแต่อันนี้เยอะสุด
อันนี้คือหนักสุดคือหลับลึกอะไรขนาดนี้ค่ะ
จนพี่อีกคนหนึ่งในคลิป เขาเดินมาบอกผม บอกว่าพี่ขยิบรถให้หน่อย
ผมก็นั่งขำอยู่ในใจพักหนึ่งครับผมก็บอกเขาพี่ลูกค้าผมไม่ตื่นอะไรอย่างนี้
เขาก็มาอาสาช่วยปลุกคนหนึ่ง เขาก็ปลุกแรงอะกว่าเขาจะตื่นอะ
แล้วเขาก็นั่งนั่งอยู่พักหนึ่งก็จะลุก
ตกใจตอนที่พี่คนหนึ่งมาช่วยปลุกกับพี่ผมคิดว่าเขาเป็นไร
คือปลุกปลุกปุ๊บก็เหมือนอาการแบบเขาไม่ตื่นเขาไม่กระดิกเลย
สักพักนึงเขาเขาก็เริ่มกระดิกผมก็เริ่มโล่งใจแล้วก็โอเค
นี่นะคะอย่างที่คนขับแท็กซี่บอกคือถูกต้องเลย
คุณสุภเริกชำนาญยนต์อายุยี่สิบห้าปีคนขับแท็กซี่คนนี้
บอกว่ามันอันตรายนะคะ ผู้โดยสารเป็นผู้หญิงคนเดียว ครับ

แล้วหลับแบบนี้แล้วคนขับแท็กซี่เขาก็ไม่กล้าไปแตะเนื้อ
ต้องตัวไปเขย่าอะไม่กล้าไปเขย่าแรงแรงให้ตื่น
กลัวว่าจะไปโดนตัวผู้โดยสารที่เป็นผู้หญิง

มาช่วยสะกิดช่วยปลุกผู้หญิงคนนี้ก็เลยตื่น

ตื่นค่ะตื่นแล้วอย่างที่บอกว่าลงไปลืมจ่ายเงิน

เพราะว่าคนขับแท็กซี่ก็เรียกว่าคุณลืมจ่ายเงิน๑๕๐กว่าบาท
ทีนี้แล้วคนที่รอกินข้าวมันไก่ล่ะคะ
แฟนสาวของคนขับแท็กซี่ค่ะ
เขายอมรับว่าหนูก็เคืองเหมือนกันนะรอนานมากเลย
รอตั้งแต่ตีหนึ่งยันตีสี่คุณภาคภูมิ

ข้าวมันไก่ร้านโปรดค่ะอยากกินมานานค่ะ

แฟนสาวของคนขับแท็กซี่ก็เลยบอกว่า
ยังโชคดีมากนะที่เจอคนขับแท็กซี่ดีอะเนาะก็ไม่
รู้ว่าเผื่อบังเอิญไปเจออะไรไม่ดี
มันก็อาจจะแบบกลายเป็นเรื่องร้ายได้นะคะ เครื่องนิดนึง ยังไงบ้างคะรู้ไหมว่าตอนนั้นคือแฟนเขาปลุกผู้โดยสารไม่ตื่นเลย รู้ค่ะก็แบบรอเพราะว่าอยากกินมากๆอะไรเงี้ยก็นั่งขำอยู่ พอได้กินเกือบตีสี่เลยแล้วมันเย็น ไม่อร่อย คิดคิดว่าดีอะเพราะว่าถ้า
ซี่คันอื่นเราไม่รู้เพราะว่าให้เขาถ่ายคลิปมามันเป็นหลักฐานไงเพราะบางทีเราไม่รู้ว่าเขาตื่นมาแล้วเขาแบบ กลัวหรือตกใจอะไรอย่างเงี้ย
ว่ามันก็ดีอย่างหนึ่งแบบว่าเตือนผู้หญิงแบบทุกคนด้วยค่ะ
ว่าขึ้นแท็กซี่ก็อย่าหลับอะไรอย่างนี้
มันอันตรายไปคนเดียวด้วย
นี่ก็ไม่ใช่เรื่องเล่นเล่ากันสนุกนะ
เพราะว่ามันอันตรายจริงสำหรับผู้หญิงที่เดินทางคนเดียวอะไรแบบนี้
ผู้ชายก็อันตรายนะใช่ไหมคือไม่ขับรถเองเวลาดื่มเนี่ยอันนี้ถูกต้องแล้ว
แต่ถ้าสภาพไม่ไหวจริงเนี่ยคือนั่งรถสาธารณะก็ต้องเอาให้แบบให้ตัวเองพอจะประคองตัวเองได้ด้วยนะฮะ
อาจจะควรมีเพื่อนไปด้วย หรือว่าอย่าดื่มให้มันขนาดนั้นได้ไหมล่ะครับ
แต่อันนี้เราไม่รู้ว่าเขาเมาหรือเปล่านะคะสำหรับกรณีผู้หญิงคนนี้นะ